มาดูเรื่องของกฎิกาในการเข้ารอบแล้วก็รูปแบบการแข่งขันกันหน่อยนะครับ
เป็นข้อมูลก่อนที่เราจะติดตามฟุตบอลรายการนี้นะครับ

ก็จะเป็นแพทเทิร์นเดิมเหมือนการแข่งขันครั้งที่ผ่านมา
ละสี่ทีมหากไม่นับจีนนะครับ
สุดท้ายก็ต้องหาเข้ารอบอีกสิบห้าทีมทั้งหมด
โดยแชมป์กลุ่มทั้งสิบทีมจะเข้ารอบทันที
ส่วนอีกห้าทีมก็จะคัดเอาอันดับสองที่ดีที่สุด
เมื่อเทียบจากผลงานทั้งหมดสิบกลุ่ม
แต่ถ้าเกิดในกรณีจีนอยู่ในโคต้าอยู่ในโคต้าที่เป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยนะครับอันดับสองก็จะเพิ่มเป็นหกทีมแค่นั้นเอง
หลังจากจบการแข่งขันในแต่ละกลุ่มนะครับกรณีที่มีสองทีมมีคะแนนเท่ากันจะตัดสินด้วยเงื่อนไข ตามลำดับดังนี้
ในกรณีที่ผลงานเท่ากันมากกว่านะครับสองทีมหลังจากตัดสินด้วยเงื่อนไขสามข้อไปแล้วเนี่ยก็จะมีลำดับในการตัดสินแบบนี้ตามกราฟิกที่ขึ้นมา
ทางหน้าจอนะครับผลต่างตัวได้เสียนับรวมทุกนัดในกลุ่มประตูที่ทำได้นับรวมทุกนัดในกลุ่มโดนจุดโทษตัดสิน
ถ้าเกิดมีสองทีมที่ผลงานเท่ากันแล้วมาเจอกันเองนัดสุดท้ายเนี่ยอันนี้สามารถโดนจุดโทษได้
ถ้าพูดแบบตามตักกะง่ายก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับน่าจะต้องตัดสินแชมป์กลุ่มกันตั้งแต่ในช่วงเจอมาเลเซียนัดที่สองไปเลย
มองกันแบบว่าตามตามสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการนับคะแนนมารยาทก็เป็นเรื่องของใบเหลืองไปนะใบเหลืองใบแดง
สุดท้ายถ้ามันแย่ไปจริงสุดท้ายก็คือการจับสลากหาทีมเข้ารอบ
ซึ่งส่วนใหญ่มันไปไม่ถึงแต่ว่าตามกฎิกาก็แจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับ
ส่วนอันดับสองให้ดีสุดก็จะคัดเอาห้าทีม
ขายสายอื่นเนี่ยมีสี่ทีมตามเดิม
การที่คะแนนอันดับสองที่ดีสุดก็ต้องตัดสินจากผลงาน
การพบกันของแต่ละทีมเนี่ยกับทีมอันดับสุดท้ายเนี่ยตัดออกไปเลย
ก็จะเหมือนเอาแค่สองทีมที่ชนะไม่นับรองสุดท้าย

ก็พูดง่ายว่าสมมุตินะสมมุติถ้าเกิดเป็นมองโกเลียทีมสุดท้าย

ก็เหมือนกับปีที่แล้วนะที่เราต้องเล่นแข่งขันในรอบคันเลือกเหมือนกัน

ส่วนอินโดนีเซียที่อยู่ในกลุ่มเอฟนะครับร่วมทีมไทยถูกตัดสิทธิ์จากการโดนฟีฟ่าแบนสองปี
จากปัญหารัฐบาลแทรกแทรงการทำงานของสมาคมฟุตบอลก็หมายความว่า
ทีมที่เป็นอันดับสองที่ดีที่สุดควรจะเอาทีมชนะทีมอันดับรองสุดท้ายด้วยผลต่างที่มากที่สุด
แล้วก็ควรจะมีเจ็ดคะแนนไปอย่างน้อยเพื่อความปลอดภัยในการการันตีการเข้ารอบเจ็ด แต้ม ซึ่ง
สมมุติเจ็ดคะแนนนี่คือแข่งขันจบสามนัดนะ
แต่ว่าถ้านัดเอาทีมสุดท้ายออกก็จะเหลือแค่สี่
เจ็ดคะแนนก็ต้องลองดูนะครับว่าเพียงพอหรือเปล่าจริงในเป้าหมายของโค้ชโย่งเจ็ดคะแนน
แต่ผมว่าถ้าปลอดภัยตอนนี้เนี่ยคือต้องก้าว นะครับเพื่อความปลอดภัยครับ เลยแล้วกัน